มาดูเรื่องของหัวร้อนบนถนนรถบรรทุกสองคัน
คันหนึ่งอยู่เลนซ้ายคันหนึ่งเลนกลาง
จังหวะที่คันอยู่เลนกลางจะเข้าไปเลนซ้าย

คันที่โดนบีดแร่ใส่ก็โมโห

สุดท้ายหวิดวางมวยกันไปดูภาพครับ
ค่ะ ได้จีตูดได้จีตูดเร่งไหมเร่งไหมได้จีตูด เร่งไหมได้จีตูดเร่งไหม พี่เงียบขนาดนี้เออคุยกับคนขับจ้ะ พี่เงียบ เร่งคนขับไปโล

ต่อหน้าต่อตากันแบบนี้หน้าดำค่ำเครียด

นะถ้าไม่มีตำรวจมาช่วยไกลเกลี่ยนี่นะ
อาจจะมีเรื่องนะครับมีคนถ่ายคลิปด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายเอเชียฝั่งขาขึ้นท้องที่ตำบลท่ามิหลำอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะฮะ
คนขับคนแรกคือนายสถาพรสถาพรอายุสามสิบสองปีนะฮะขับรถพ่วงสิบสี่ล้อนะฮะ
มีเรื่องกับนายโสพลอายุห้าสิบเอ็ดปีคนขับรถพ่วงยี่สิบสองล้อก็ยักษ์ชนยักษ์นะนะฮะ
ทีนี้เอาก่อนเอาฝั่งของนายสถาพรรถพ่วงสิบสี่ล้อมาพร้อมภรรยาบรรทุกยางพารามาจากหาดใหญ่จะไปส่งที่สุราษฎร์
บอกว่าระหว่างทางเนี่ยพื้นที่อำเภอป่าบอนเนี่ยผมมาขับอยู่ช่องซ้ายสุดถนนมันมีสามช่อง
ไอ้รถคันรถพ่วงยี่สิบสองล้อมันอยู่เลนกลาง จู่ๆเนี่ยจะเบียดเข้าซ้าย ผมอะนะหลีกมันจนผมมารถขึ้นฟุตบาทเกือบรถคว่ำอยู่แล้ว
นะฮะแต่ดีมีสติควบคุมรถได้ก็เลยบีดแตร่ไปนะไอ้รถคู่กรณีพอเข้ามาได้เสร็จปุ๊บ
ก็แซงไปเสร็จปั๊บแล้วเหยียบเหมือนจะให้ผมชนอะไรแบบนี้ลากเบรกแบบลากล้ออย่างเงี้ยนะฮะ
เขาก็เลยแบบกลัวรถจะชนอันนี้ฝั่งของสถาพรพูดแบบนี้อะฟังอีกที
เขาอยู่ช่องที่สองช่องที่สองเนี่ยผมก็ขี่ไปเรื่อยเขาก็เบียดมาช่องซ้ายเลย
เพื่อจะเข้าไปข้างหน้าเนี่ยแต่ถ้ารถเขาอยู่ก่อนหน้ามันจะไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้พี่
สถาพรว่าอย่างนี้คุณโสพลคนขับรถพ่วงยี่สิบสองล้อ
ส่งของที่หาดใหญ่เสร็จระหว่างทางเนี่ยไอ้เลนผมเนี่ย
เลนกลางก็จริงแต่ข้างหน้าผมมันมีการปิดกั้น
จราจรผมจำเป็นต้องเบี่ยงเข้าซ้าย
พอเบี่ยงเข้าไปอีกฝ่ายนึงบีดแตร่ใส่ผมไม่ยอมให้ทางนะฮะ
ขณะที่รถผมเข้าไปครึ่งคันแล้วสุดท้ายผมตัดสินใจต้องเบียดเข้าไป
เพราะข้างหน้ามันมีการเบี่ยงช่องจราจรอยู่นะแต่อีกฝ่ายไม่ยอมหลีก
พอแซงไปปุ๊บผมยอมรับผมโมโหก็เลยเบรกต้องการจะให้เขา
แบบชะงักหรือชนอะไรแบบนี้นะฮะอันนี้ก็ยอมรับนะฮะ
แต่ว่าทั้งสองฝ่ายสุดท้ายไม่สามารถตกลงกันได้
ตำรวจบอกเอาอย่างนี้นะฮะแนะนำเลย
รถคันที่คิดว่าตัวเองเสียหายไปแจ้งความซะ
ถ้าไม่ตกลงกันยอมความกันตรงนี้

แต่ถ้าเกิดว่าใจเย็นลงไม่เป็นไรให้เขาไปเถอะ
เขาไปเถอะ จะได้ไม่มีปัญหา อย่าอย่าอย่าใช้ฟุ่มเฟือยมากอารมณ์ใจร้อนนะ ใจ จบ ถูกต้องต่างฝ่ายต่างไป ใช่
คิดว่าช่างมันเดี๋ยวก็ผ่านไป นะคะ